เช้านี้มันมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นที่สภาด้วยเช่นเดียวกัน

รถติดเกียร์กายาวไปเลยคุณผู้ชม
เพราะว่ารถเนี่ยพอไปถึงในที่ประชุมแล้วเขาไม่สามารถที่จะจอดรถได้
คือรถที่ไม่ใช่รถสอสอเนี่ยจอดไม่ได้นะคะคุณผู้ชม

มันจะมีป้ายสีฟ้าล็อกเอาไว้สำหรับสสค่ะ ครับ

เพื่อให้สอสอที่มาประชุมรัฐสภาประชุมสภาวันนี้เนี่ยได้จอดกัน
แต่ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเที่ยงแล้วยังโล่งอยู่เลยนะคะ

ใช่ไหมเขาบอกว่า เที่ยงแล้วยังโล่งอยู่เลย

คือตัวของนายกกับคอรมอเองอะเอา

เพราะว่าเดี๋ยวมันมีข่าวว่ามีทัพนักกีฬาวอเล็กบอลใช่ไหม

ใช่แต่ว่ามันมีคนอื่นที่เขาจะต้องแบบเหมือนจอดรถแล้วก็มาทำภารกิจ

ตรงจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันเขาก็จอดรถไม่ได้
เพราะว่ามีการล็อกที่จอดรถเอาไว้ให้กับสสเนี่ยทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบห้า ช่องเนี่ยค่ะ
นะคะคือสสที่มาก็จะมีที่จอดรถจอดแล้วก็เดินเข้าที่ประชุมได้เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองแล้วมีผลบังคับใช้ในวันนี้
ก็เลยทำให้วันนี้คนที่เขาจะมาก็เยอะนะทั้งประชาชนที่มาติดต่อทั้งผู้สื่อข่าวนะคะที่มาทำข่าวบอกวนหาที่จอดรถเป็นชั่วโมง
งบางคนต้องไปจอดที่วัดแก้วจุลามณี
ก็โดนตำหนิจากคนที่มีภารกิจภายในอาคารรัฐสภาเช่นเดียวกัน
นะคะก็จอดไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวคงต้องมีการแก้ไขหรือยังไงคะครับ
เพราะว่าล็อกเอาไว้แล้วไม่มีคนจอดไม่มา
ครับ คือห้าร้อยกว่าชีวิตไงห้าร้อยชีวิตนะฮะสวอีกถูกไหมฮะ เนี่ยค่ะ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าเนี่ยมีเลขระบุชัดเจน
มันมีอยู่ช่องหนึ่งนะเห็นคุณเท่าพิภพโพสต์นะครับ
สก้าวไกลนั้นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์คุณเท่า
คุณเท่าพิพบเนี่ยก็โพสต์แล้วก็มีเขียนเอาไว้ด้วยนะ
มาใช้สิทธิ์ที่จอดรถสอสอทางจอดก็แคบเวลาถอยก็เลยลำบากนิดนึง
ครับ นะครับ ก็ดูเอาเองก็แล้วกันนี่ยังไม่อยากนึกถึงอาหารที่เตรียมไว้วันนี้นะ
ไม่รู้จะเหลืออีกหรือเปล่าเนี่ย นั่นน่ะสิคะ นะเอากลับบ้านได้ไหมในทีนี้
เขาบอกแล้วไงว่าเอากลับได้นี่ใช่ไหมตอนนั้นรองประธานคนที่สองคุณพิเชษก็บอกเอากลับได้เป็นเรื่องปกติ
ครับเราก็นำเสนอไปแล้วก่อนหน้านี้ นี่เป็นบรรยากาศที่สภาแต่เรื่องของที่จอดรถคงต้องแก้ไข
เพราะมันเดือด ร้อนไปถึงตรงแยกเกียรติกายอาจจะไม่ได้ไกลสภามากแต่ว่า มันก็ไปกีดขวางประชาชนที่สัญจรไง เนาะ ใช่ค่ะ ใช่
ประชุมทุกครั้งเนี่ยประชาชนแถวนั้นต้องเตรียมตัวทุกครั้งหรือยังไงนะคะ
นักข่าวราชการประชาชนที่ไปก็ลำบากชั่วโมงหนึ่งกว่าจะวนเจอ